ครอบครัวนี้ก็สูญเสียลูกสาวเหมือนกัน

ตอนนี้ผลชนะสูตรศพของน้องจีหุ่นออกมาแล้ว
และอีกอย่างหนึ่งก็คือความคืบหน้าทางคดี
มีการแจ้งข้อหาทั้งคุณครูที่ดูแลน้องจีหุ่น
ดูแลเด็กและครูที่เป็นคนขับรถตู้ด้วย
นะฮะเพราะน้องจีหุ่นเสียชีวิตภายในรถตู้นะครับ
คุณผู้ชมฮะจากกรณีที่เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ
หรือว่าน้องจีหุ่นเสียชีวิตในรถตู้นะครับ
ตอนนี้มีความคืบหน้าตรงที่ว่าครอบครัวฝากร่างของน้องจีหุ่น
ไว้ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เนื่องจากยังทำใจไม่ได้แล้วก็ต้องเตรียมงานศพ
ตามกำหนดจะมารับศพภายในวันที่สามกันยายนนี้นะครับ
ส่วนผลชนะสูตรเบื้องต้นสาเหตุการเสียชีวิตออกมาแล้วนะ
เพราะว่าทางผู้เป็นแม่สงสัยถึงการเสียชีวิตของลูกนะครับ
เกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
ส่วนเลือดที่ปากเกิดจากอาการฮีสโตรกครับ
ส่วนผลชนะสูตรอย่างละเอียดและเป็นทางการ
รอประมาณ สามถึงเจ็ด วันถึงจะทราบผลนะครับ
คุณผู้ชมฮะกรณีของเอ๊ะทำไมการนับเด็กลงจากรถตู้
ครูนับอย่างไร มันมีคลิปวงจรปิดออกมานะฮะคลิป ที่โรงเรียนนี่แหละครับ ใช่ ค่ะ
นาทีรถตู้โรงเรียนเบอร์สามคันที่น้องจีหุ่นนั่งมาเนี่ยนะฮะ เนี่ยเป็นคลิปนี้คุณ
และจากคำให้การของครูอารยาซึ่งเป็นครูเวรประจำรถ
ซึ่งดูแลเด็กแล้วคอยนับบอกว่ามีเด็กในรถเจ็ดคน
รถเข้ามาจอดที่โรงเรียนตอนเจ็ดโมงสองนาที
จากนั้นจะเห็นนักเรียนคนแรกลงจากรถแต่มุมนี้มีเสาบังอยู่อาจจะไม่ชัด
จากนั้นเด็กคนที่สองครูก็อุ้มลงมา ซึ่งตรงนี้มีครูยืนอยู่อีกสองคน ค่ะ
ไม่นานเด็กคนที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกก็เดินตามลงมา
แล้วหลังจากนั้นมีการปิดประตูรถ รถเคลื่อนตัวออกไปทันที ค่ะ
คุณผู้ชมฮะและจากที่ครูเคยบอกว่า
ครูก็ได้ชะโงกมองแล้วว่ามีเด็กอยู่ในรถอีกหรือเปล่า
แต่ในคลิปไม่เห็นว่าครูชะโงกไปมองตามคำกล่าวอ้าง
คือส่วนหนึ่งเสามันก็บังด้วยแหละมันอาจจะเห็นไม่ชัด
แต่ คุณคิดดูสิเด็กเจ็ดคนแล้วลง มาหกคนครับเออ

ซึ่งครูตอนแรกก็รู้อยู่แล้วว่าเด็กมีเจ

จริงก็มีครูท่านอื่นยืนอยู่ไม่ใช่แค่คนเดียวไง

คุณผู้ชมฮะครูเวรประจำรถบอกว่า

ก็ตะโกนบอกเด็กว่าถึงแล้วเด็กลงจากรถได้แล้ว
ว่าตอนนั้นน้องน่าจะหลับและขยับตัว
เลื่อนลงมาจากเบาะคุณทำให้มองไม่เห็น

นะครับยอมรับนี่ครูเวรประจำรถ
ครูอารยายอมรับ พลาดที่ไม่ได้เดินขึ้นไปดูบนรถ
ไม่ได้ขึ้นไปบนรถเพื่อตรวจสอบ

ส่วนนายบุญลือครูคนขับรถ

ยืนยันว่าครูเวรบอกกับครูคนขับบอกกับผม
ว่าเด็กนักเรียนลงจากรถทั้งหมดแล้ว

แม้จะจอดภายใต้ลานที่มีหลังคาก็ตาม

พอถึงลานจอดผมก็เช็คด้วยการก้มมองดูใต้เบาะ

เพื่อตรวจดูความเรียบร้อยรอบสอง
ก็ไม่เห็นขาของเด็กแล้วนะไม่เห็นใครแล้ว

ครูขับรถก็เลยไปสอนเด็กตามปกติ

คือน้องอาจจะนอนแบบนอนยาวที่เบาะ

มองจากข้างบนเบาะก็ไม่เห็นหัวที่โผล่ขึ้นมาเหนือเบาะ

ความคืบหน้าวันนี้ครอบครัวของน้องจีหุ่น
พร้อมกับทนายแก้วเดินทางไปที่ส.

ทนายแก้วก็คือทนายมนชัยจงไกรรัตนกุลนะนะ ค่ะ

เพราะว่าเอาจริงนะฝั่งครอบครัวน้องจีฮูนคาใจอยู่หลายประเด็นเลย
แล้วเมื่อเช้าที่เดินทางไป
ก็มีทางด้านเลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมรับเรื่องไว้
ก็คือว่าที่ร้อยตีธนกฤษจิตอารีรัฐนะคะ
แม่ของน้องบอกว่าจริงอยากให้ตรวจสอบ
นิติวิทยาศาสตร์จะได้คลายข้อสงสัย
เพราะว่าคือสภาพเสื้อผ้าท่าทางของลูกตอนเสียชีวิต
คืออย่างที่บอกว่านอนคว่ำหน้าอยู่ตรงพื้นข้างหน้าค่ะ
แม่บอกว่าดูเรียบร้อยมากมันไม่ได้มีคราบน้ำตา

หมายถึงอะไรหมายถึงว่าถ้าเด็กถูกขังอยู่ในรถ
เด็กต้องดิ้นทุลนทุลายขาดอากาศหายใจอย่างนี้
หรือจะร้องไห้จนแบบมีคราบน้ำตาอยู่อันนี้คือในมุมของแม่
หรือจะอาเจียนมีอะไรน้ำลายหรือว่าจะฉี่ราดอะไรก็ตาม
แต่ทำไมน้องเนี่ยเหมือนนิ่งปกติเสื้อผ้าก็ไม่ยับ
ทีนี้ค่ะทางโรงพยาบาลตำรวจที่แจ้งผลการชนะสูตรเบื้องต้น
แจ้งมาบอกว่าน้องเสียชีวิตจากอาการฮีสโตรก
ระบบไหลเวียนเลือดล้มเหลวซึ่งมันเกิดจากอะไรล่ะคุณผู้ชม
เกิดจากการอยู่ในที่ร้อนนานจนเป็นลมหมดสติไป
ซึ่ง เรื่องนี้คุณแม่มองว่าไม่ว่าลูกแม่เนี่ยจะอ่อนเพลียแค่ไหนเนี่ย
จริงน่าจะเปิดกระจกเปิดประตูรถได้
เพราะว่าน้องอย่างที่บอกค่ะปสองแล้วเจ็ดขวบแล้ว
การช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นขั้นพื้นฐานน้องน่าจะทำได้
แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องไม่ได้มีโรคประจำตัวน้องไม่ใช่เด็กอ่อนแอค่ะ เอาง่ายครับ
เบาะแถวที่สามจริงๆแล้วน้องฟื้นขึ้นมา
อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากทางโรงเรียนที่ เป็นกล้องหน้ารถหรือว่าเรื่อง ชันสูตรในตัวรถหลาย ๆ อย่าง
เพราะว่าน้องน้องดูแปลกจริงๆจากจากจากนิสัยของน้องที่ ที่คุณแม่เลี้ยงมาเนาะ
ถ้าเขามีการ ตื่นขึ้นมาแล้วเขาพบว่าเขาติดอยู่ในรถตู้เนี่ยเขาก็ต้องพยายามที่จะออกมาไม่ว่าจะอ่อนแรงแค่ไหนแต่แต่เชื่อว่าเขาจะต้องดิ้นรนทุรนทุรายพยายาม ทำทุกวิถีทางค่ะเพื่อได้เพื่อจะได้ออกมา
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเบื้อง
ต้นเนี่ยนะคะก็ทาง มีการสอบปากคำครูทั้งหมด

ตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะแจ้งข้อหาคือ
คุณครูคนที่ขับรถกับครูเวรครูอารยาที่อยู่ประจำรถ
โดนแจ้งข้อหากระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โทษตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทนะคะ ซึ่งทั้งสอง ครับ
คุณครูทั้งสองคนก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์จริงนะคุณนะ
อกจากนี้คุณผู้ชมโรงเรียนอื่นเขาตื่นตัว
นำเรื่อง นี้มาฝึกสอนฝึกซ้อมให้กับเด็กนักเรียนตัวน้อยเลย ค่ะ
หากอยู่ในรถตู้หากติดในรถตู้
วิธีการเอาตัวรอดทำยังไงเด็ก
อันนี้เด็กระดับอนุบาลนะคุณนะเดี๋ยวดูนะครูสอนเด็กอย่างไรบ้าง
เอาไปดูกันนะฮะ
เวลาเราติดอยู่ในรถตู้เราต้องทำอะไรนะลูก
บีบแต่สามชาไม่ต้องสามชาลูกบีบแต่ธรรมดา
ดังๆอ่าอีกหนึ่งครั้ง

เราจะกดจนกว่ามีคนอะไรครับ
เออ จนกว่ามีคนมาช่วยเรา อะบีบอีก

โอเค
โอ้โหเป็นไงล่ะครูบอกไม่ต้องสามช่านะ
เพราะธรรมดาเดี๋ยวเด็กบอกสามช่าปีนปีนปีนปีนปีนปีนปีน

เป็นหนึ่งทักษะที่ให้เด็กเขาได้เรียนรู้ฝึก
เรื่องของการเอาตัวรอดถ้าเกิดติดอยู่ในรถแบบนี้
คุณครูโรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีนะเลยสอนเลยฮะ
บอกเด็กถ้าแตรอันสุดท้ายเด็กกดยาวได้เลย
ปีนแบบนี้เลย
กว่าจะมีคนมาช่วยเหลือ
อันนี้ก็ซ้อมกันเป็นประจำกำชับ
ทั้งครูที่ดูแลกำชับทั้งครูขับรถ
แล้วก็เอาเด็กมาซ้อมจริงให้รู้วิธีการที่จะขอความช่วยเหลือ
อันนี้ชื่นชมโรงเรียนอนุบาลอุทัยธานีใช่ไหมคะ
เผื่อโรงเรียนอื่นอาจจะเอาหลักสูตรนี้ไปปรับใช้
เด็กจะได้มีความรู้พื้นฐานในการเอาตัวรอด
นอกจากการซ้อมหนีไฟซ้อมอะไรแล้วซ้อมแบบนี้ก็ดี